มีเจ้าของร้านขายไข่ที่จังหวัดปฐุมธานี
เขาได้ประกาศตามหาพ่อแม่ลูกนะฮะ

แต่ตัวผู้หญิงกับผู้ชายที่น่าจะเป็นพ่อกับแม่เนี่ย
มาหยิบแผงไข่ของเขาไปหกรัง

ก็หยิบไปเนี่ยมัดละสองรังเนี่ย

คือรังนึงเนี่ยมันมีแผงนึงเนี่ยไข่ไก่แผงนึงเนี่ยสามสิบฟอง
รังนี่ก็ ร้อยแปดสิบฟอง ร้อยแปดสิบ

เพราะว่าทางเจ้าของร้าน

ที่ตลาดสดตะบนคลองสองอำเภอคลองหลวงเนี่ย
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาไม่แจ้งความหรอก
คืออยากจะประกาศตามหาด้วยซ้ำ

ก็เห็นใจภาวะช่วงนี้มันก็ยากลำบากกันหมด
เศรษฐกเศรษฐกิจการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ต้องหยุดงานตกงานพักงานอะไรกัน

มาหาหน่อยก็ดีอยากจะช่วยเหลือเพิ่ม
สงสารเด็กเนี่ยพ่อแม่ลูกมากันขี่จักรยานยนต์มาแบบนี้
แต่ คนที่เขาเห็นคลิปเห็นภาพ อีกมุมนึงเนี่ย
เขามองว่าเฮ้ยไม่ได้
อย่างนี้เนี่ยมันมีความผิด
ข้อหารักทรัพย์ คือถ้าคุณไม่มีคุณอดคุณอยาก
คุณก็ต้องหาทางออกที่ไม่ใช่แบบนี้
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าจะบอกว่า
เอาไปเพื่อกินประทังชีวิตมันหิวมันโหยเหลือเกินเนี่ย
โอ้โหหกแผงเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบฟอง จะใช่เหรอ
มันเยอะเกินไปหรือเปล่า เอาไปขายต่อหรือเปล่า
อืมวันนี้อ่าอย่างนี้ไม่ได้เอาไปแค่เพื่อพอให้หายหิว
ประทังชีวิตสามคนพ่อแม่ลูกแล้ว อืม
เนี่ยหยิบไปแบบนี้เลย อ่า ค่ะดื้อเลยนะ
หรือเขาเข้าใจว่าแจก ไม่มีทางไม่มีทางว่าเข้าใจว่าแจก
เพราะเขาไม่ได้เขียนป้ายอะไรติดเลยว่าแจก นั่นน่ะสิ
นี่ของลูกค้าเขาด้วยซ้ำเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเขาต้องมารับ
ลูกค้ามารับไปแล้วก็โทรมาบอก เจ้าของร้านบอก
เอาไข่มันไม่ครบมันไม่ครบตามที่สั่งเอาไว้อะตามที่จ่ายเงินเอาไว้เนี่ยฮะ
เขาก็มาไล่เปิดกล้องวงจรปิดดูไงอ้าวตายแล้วมีคนมาหยิบไป มีคนมาขโมยไป
ท่านผู้ชมคิดยังไง เออเห็นใจ สงสารเห็นใจ ต้องช่วยเหลือต่อ
เขาจะได้ไม่ไปทำแบบนี้อีกหรือโอ้โหอย่างนี้ก็ต้องดำเนินคดีให้เป็นแบบอย่าง
คุณจะอดหยากยังไงคนเขาเดือดร้อนมากกว่าคุณเยอะแยะ

นี่นะฮะ แผงไข่ไก่ตรงนี้นะครับ
ที่ภาพวงจรปิดที่ท่านเห็นเนี่ย ทุ่มยี่สิบเก้านาที
ที่เกิดเหตุนะครับเมื่อวันก่อนนะฮะ
เจ้าของร้านเอาคลิปวงจรปิดโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าหากใครพบเจอ ทั้งสามคนนี้ขอให้แจ้งหน่อยขอให้แจ้งด่วน
แต่เจ้าของร้านบอกว่าไม่ได้หวังประสงค์จะแจ้งความนะ
แค่โพสต์ลงเฟซบุ๊กเพราะอยากรู้ว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ย
คือใคร อยากไปดูที่บ้านไปดูชีวิตความเป็นอยู่
อยากจะให้ความช่วยเหลือเพราะเข้าใจว่าช่วงนี้เงินทองหายาก
มันเป็นช่วงความลำบากของไวรัสโควิดสิบเก้าใครมีข้อมูลของรถจักรยานยนต์คันนี้
สามคนนี้จะเป็นพ่อแม่ลูกหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
บอกหน่อย ทางร้านเขาอยากจะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม ค่ะ
คือก็ต้องยอมรับว่าเจ้าของร้านก็ใจดีจริงจริงอะ อืม
ก็พยายามพยายามนึกถึงคนรอบข้างเห็นอกเห็นใจนะคะ
ช่วงนี้คนตกงานกันเยอะจริงจริง แต่มันก็อย่างสองมุมอย่างที่บอกอะ
ใช่ไหมมันก็มองได้สองมุม คือเดือดร้อนแล้วก็ไม่มีสิทธิเบียดเบียนคนอื่นอะ
ถูกต้องแล้วมุมที่เขามองว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ย
มันไม่ได้มีแค่เจตนาขโมยไปเพื่อประทังชีวิตแล้ว
แผง๑๘๐ฟองนี่มันมากเกินความจำเป็นของครอบครัว

แต่เจ้าของร้านเขาบอกเขาก็อยากจะไปดูถึงบ้าน
เขาอาจจะอยู่กันแบบสิบยี่สิบคนหรือเปล่า

เออก็ไม่รู้ไงใช่ไหม
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่ตลาดไอยรา ชื่อว่าร้านไข่สามแซ่บ
ตลาดอายารา อยู่ที่ตะบนคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

เป็นร้านของป้านอมกับลุงหลด

เจ้าของร้านบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สิบเมษายนตอนทุ่มครึ่ง
ก็ตามภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ

นอมบอกว่าตอนนั้นร้านปิดแล้วทุ่มครึ่ง
วางไข่ไก่ไว้ที่หน้าร้านยี่สิบแผง
วางตั้งไว้หน้าร้านเพราะมีลูกค้าโทรมาสั่งไข่ไก่ เดี๋ยวเขาจะขับรถมาเอาที่หน้าร้าน
แผงไข่ไก่ให้วางไว้หน้าร้านตามที่ลูกค้าสั่ง
แล้วก็ปิดโรงปิดร้านลูกน้องลูกน้องก็แยกย้ายกลับบ้าน
เดี๋ยวไม่ทันเคอร์ฟิลล์ ส่วนป้านอมก็ขึ้นบ้านพักผ่อนตามปกติ
หลังจากนั้นมีลูกค้าโทรมาหาป้านอม
บอกว่าไข่ไก่ที่สั่งไว้เนี่ยยี่สิบแผงมันได้ไม่ครบอ่า
ก็ตกใจแล้วงงว่าจะไม่ครบยังไงอะก็วางไว้อะเรียบร้อยแล้วอะ

ถูกต้อง พอเดินลงมาดูเอ้าที่ลูกค้าบอกวางไว้ไม่ครบยี่สิบแผง
เนี่ยเออไม่ครบจริงมันหายไปหกแผงค่ะ
ก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นภาพอย่างที่เราได้เห็นนะครับทุกผู้ชมครับ

คนผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กคนนึงก็ไม่รู้ว่าจะพ่อแม่ลูกหรือเปล่านะแต่ก็ใส่หน้ากากอนา
สองมัดอ่าเป็นสองมัดนะฮะมัดละสามแผงยกขึ้นรถไปเลย
แล้วก็ขี่หลบหนีไปนะครับหลังเกิดเหตุลูกสะพ้ายก็เลยเอาคลิปกล้องวงจรปิด
ไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก เพื่อตามหาสามคนพ่อแม่ลูกนี้
โดยทางร้านไม่มีเจตนาจะเอาเรื่องจะแจ้งความดำเนินคดี
แต่สงสารอยากรู้ว่าเป็นใครอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ลำบากขนาดไหนถึงต้องมาขโมยไข่แบบนี้
หากลำบากจริงเนี่ยเดี๋ยวทางร้านจะให้ไข่ไก่เพิ่มด้วย
นอนอยู่ข้างบนเพราะลูกชายกับลูกสะพ้ายเพิ่งเข้ามา
เข้ามาเขาก็เข้าไปสักพักลูกค้าก็โทรมา
ว่าทำไมมัดไข่ให้เขาไม่ครบ นั่นแหละแล้ว เขาก็ตกใจว่าครบนะ
เขาบอกว่าไม่ครบเขาก็เลยลงมาดูลงมาดูก็ขาดจริงจริง
คนที่ขโมยมันก็ขโมยที่เอาบินไปด้วย

เอาไปหกแผงสองมัดหกแผง

มาขโมยอย่างเงี้ยเด็กมันจะดูว่า

อยากได้ให้มาขอกินดีกว่า
นี่ฮะวันนี้ป้านอมก็เขียนป้ายไว้แล้ว
บอกอยากได้มาขอกันดี เดี๋ยวให้อย่ามาขโมยกันไม่ดีแบบนี้นะ
คือมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ควรทำแล้วก็ผิดกฎหมายด้วย
คือมองในมุมหนึ่งก็คือโอ้โหอดจริงไม่ไหวแล้วชีวิตนี้
หรือมองในแง่ดีนะแง่ดีแบบสุดเลยนะคุณอรัชพร
สั่งไข่ไก่เอาไว้ แต่จำร้านผิด
มาถึงหยิบเลย อ่าใช่ไหมก็เป็นไปได้
แต่ถ้ารู้ว่าผิดก็น่าจะเอามาคืนเนาะเพราะว่าเขาแม่คุณประนอมเขา
บอกไว้แล้วไงว่าป้านอมบอกไว้ว่าเอาหน้าที่มันเป็นบินไปด้วยอะ

สั่งไว้พอดีเป๊ะเหมือนกันเลยเนอะ อ่าก็จังหวะอ่า
เขาบอกว่าให้ไปหยิบได้เลยนะวางไว้หน้าร้านแล้ว
สั่งไว้สองแผงสองมัดมัดละสามแผงมาถึงก็หยิบไป
แต่คนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็มองว่า สมมุติถ้าคุณเดือดร้อนจริงนะแต่เขา
เขาไม่ได้วางไว้แยกแผงแผงใช่ไหม
งหนึ่งมีสามสิบฟองนะแต่เขามัดไว้ป้าเขามัดไว้ใช่
มัดหนึ่งสามแผงค่ะอ่าถ้ามันจังหวะต้องหยิบแล้วล่ะ
มันก็มัดเดียวมัดเดียวก็สามแผงก็ไป ไม่พอเหรอ?
แต่นี่หยิบไปสองมัดทั้งที่หยิบขึ้นมาก็ควรจะรู้แล้วว่า

คุยกับลุงหลดหน่อยลุงหลดสามีของป้านอมนะฮะ
หลดบอกว่าเปิดร้านขายไข่มายี่สิบกว่าปี
ปกติทางร้านจะช่วยเหลือคนยากจนเป็นประจำอยู่แล้ว
เวลามีงานบุญอะไรก็จะให้ไข่ไก่ไปช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าเสมอ
ก็คิดว่าสิ่งที่สามพ่อแม่ลูกทำไปเนี่ย
คงเป็นเพราะไม่มีจะกินจริงจึงมาขโมยไข่ไก่แบบนี้
หลดบอกก็ไม่ถือโทษนะ แต่การทำแบบนี้เนี่ย
เป็นห่วงเด็กที่นั่งมาในรถกับพ่อกับแม่
เห็นการกระทำของพ่อกับแม่แบบนี้เนี่ย
คือเด็กก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพ่อกับแม่ถึงทำได้

คือเด็กจะรู้สึกว่าอ๋อเป็นเรื่องที่ทำได้แล้วโตไปกลัวว่าเขาจะเป็นพฤติกรรมแบบเดียวกัน

คุยกันอะไรเนี่ยเราก็ได้ยินหมดแล้วมาถึงก็หยิบไปเลย
อย่างนี้นะเพราะฉะนั้น ลุงหลดบอกว่าหากอยากได้ไข่จริงไม่มีกินจริงเนี่ย
มาที่ร้านลุงหลดเนี่ยมาขอกันดีไม่ต้องมาขโมยแบบนี้
ทางร้านยังยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่แจ้งความนะครับ แต่ตามหาตัวเนี่ยไม่ได้ตามมาเพื่อลงโทษนะ
ก็เข้าใจว่าสถานการณ์แบบนี้ทุกคนต้องช่วยกันทุกคนลำบากกันหมด
แต่ไม่อยากให้ไปขโมยคนอื่นอีก
ไม่ได้สนับสนุนให้คนเป็นโจรนะ
เพียงแต่ว่าถ้ามาเนี่ยเจอตัวเนี่ยเดี๋ยวให้อีก

ก็คือถ้าเดือดร้อนจริงมาบอกกันเดี๋ยวช่วยเหลือกันได้

ไม่มีจะกินก็กลับมาจากทำงานก็มาเห็นว่ามันตั้งแล้วก็ ก็มาหยิบ มันไม่รู้จะพูดว่าไงอะว่าโมโหก็โมโห แต่ถามว่า ก็คิดอีกแง่อีกมุมหนึ่งว่า ก็คนไม่มีจะกินอะ แล้วก็จะทำไงก็ต้องไปก็แค่ไข่หกแผงก็มันไม่กี่ร้อยบาทไม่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
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเผื่อท่านที่ เห็นข่าวแล้วจะได้เข้าใจ
วัตถุประสงค์ของป้านอมกับลุงหลด
นี่เขาก็ขายหลายอย่างนะไม่ใช่แค่ไข่อย่างเดียว
ใช่แต่ว่าหลักก็น่าจะขายไข่เพราะว่าแผงไข่อยู่เยอะมากเลย

ใครขาดเหลืออะไรก็ไปหาซื้อได้
ร้านไข่สามแสบที่ตลาดอายาราคลองหลวงปฐุมธานี
นี่คุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาในเฟซบุ๊คไลฟ์เยอะเลยบอกว่าร้านลุงอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวไปขอไข่กินหน่อย อ่า

ได้ก็ถ้าไม่ไม่เดือดร้อนอะไรมากก็ไปช่วยซื้อลุงเขาหน่อยช่วยช่วยป้าเขาหน่อยนะ
ทางร้านตอนนี้ก็ติดป้ายบอกเอาไว้นะครับเขียนข้อความอย่างที่ท่านเห็น
ถ้าอยากกินก็ขอได้อย่าขโมยมันไม่ดีนะก็สื่อสารไปถึงคนอื่นด้วย
ถ้าลำบากก็มาที่ร้านลุงหลดกับป้านอมเนี่ยพร้อมจะช่วยเหลือ
แต่ทีนี้เรื่องของคดีนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อคลายความสงสัย
ทีมข่าวของเราก็สอบถามเรื่องทางคดีความไปยังทนายวรกรพงธนากุล
ประธานสมาพันธนายความแห่งประเทศไทย ทนายวรกรบอกว่าอย่างนี้
เรื่องการขโมยการลักทรัพย์เนี่ยยังไงมันเป็นความผิดแน่นอน
มันเป็นความผิดทางคดีอาญาเรื่องของการลักทรัพย์
แต่ หากเจ้าทุกข์ซึ่งกรณีนี้ก็คือเจ้าของร้านไม่เอาผิด
ไม่ไปแจ้งความก็แสดงว่าไม่มีเจ้าทุกข์
เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถเอาผิดไม่สามารถไปจับตัวมาลงโทษอะไรได้
อันนี้เป็นหลักของคดีรักทรัพย์ ค่ะ นะฮะแต่คดีอาญาอื่นอันนั้นมันก็อีกเรื่องนะ
ทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สินอะไรก็นั่นก็อีกส่วนหนึ่ง
อันนี้เอาเรื่องของคดีลักษณะของหลักทรัพย์